ข่าวที่ต้องขออภัยคุณผู้ชมที่กำลังเตรียมอาหาร
บางคนอาจจะช้อนกำลังจะเข้าปากแล้ว

เพราะมันเป็นความเดือดร้อนนะคะของคุณผู้ชม
ซึ่งร้องเรียนมาที่เพจของทางไทยรัฐโดยตรง

งามวงวานติวานนท์บางบัวทอง

แถวนั้นนี่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งนั้นเลยนะคะ

แล้วจุดที่อยู่สูงสุดของคอนโดคือแท้ง
หรือว่าถังพักเก็บน้ำนั่นเอง

เขาบอกว่าในช่วงที่มีการล้างแท้งน้ำของคอนโดเขา
ช่วงจันทร์ถึงพระฤหัสบดีที่ผ่านมา สิบเก้าถึงยี่สิบสอง
เขาบอกว่าช่างเนี่ยไปเจอถุงพลาสติก

ในนั้นมันมีอุจจาระด้วย
อุจจาระอื้อของมนุษย์มันไปอยู่ในนั้น
คำถามที่คนในคอนโดเขาถามคือ

ฉันกินฉันใช้ฉันใช้แปลงฟันฉันใช้ล้างผัก

โอ้โหทุกคนเนี่ยก็ขนลุกขนพองสยองกล้าวนะฮะ

ใช่ค่ะไม่รู้ว่าเรารับอะไรจากอุจจาระไปบ้างหรือเปล่า
แล้วอุจจาระก็มันก็เป็นเชื้อโรคนะคุณนะ
ไม่รู้ว่าตอนนี้มันกระจายไปสู่ใครบ้างแล้วนะคะ
ซึ่งลูกบ้านในคอนโดมีประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ห้อง
เขาก็มีความกังวลเป็นอย่างมากนะคะ
ซึ่งมีอยู่คนหนึ่งเขาร้องเรียนมาที่เพจของไทยรัฐนี่แหละ
อย่างที่คุณบอกเขาบอกเขาตั้งคำถามเลยว่าอย่างแรกก่อนมันมายังไง
ใครมือบอลน่ะทำแบบนี้ทำไมและอยู่มานานหรือยัง
แล้วคำถามคือในคอนโดไม่มีกล้องวงจรปิดนะคะ

นอกจากร้องเรียนมาที่เราแล้วเขาบอกว่าอยากให้เราเนี่ยจี้ไปอีกทางนึงว่า
นิติสามารถตรวจสอบนี้ได้หรือไม่
และนิติก็บอกว่ามันไม่มีกล้องวงจรปิดหรอกคุณ
นี่ไงคือคำถามคอนโดยังไงคะถึงไม่มีกล้องวงจรปิด

ว่าเขาอาจจะมองว่าข้างบนมันไม่มีความสำคัญอะไรเนี่ยนะคะ
ก็เลยไม่มีการติดไว้แต่ว่าเบื้องต้นนิติบอกว่า
ไม่มีกล้องวงจรปิด
ทีนี้มีการตั้งคำถามกันว่า
นิติบุคคลที่จะขึ้นไปบนชั้นที่ตั้งถังพักน้ำ

ทำไมไม่ล็อกถังพักน้ำเอาไว้
ทำไมห้องนี้ห้องที่เป็นรอบถังพักน้ำทำไมไม่ล็อกเอาไว้
ทำไมปล่อยให้คนเดินเข้าออกได้เหรอ
มันเปิดปิดได้ตามปกติเลยเหรอไม่ต้องใช้เจ้าหน้าที่เหรอเวลาเปิดเนี่ยนะ
เขาบอกว่าลูกบ้านทุกคนตอนนี้กลัวไม่กล้าล้างหน้าแปลงฟัน
แล้วก็อดคิดไม่ได้ว่ามันอยู่มานานหรือยัง

ส่วนเรื่องของหลังจากนี้ใครมาทิ้งไว้
หลังจากเรื่องนี้มาถึงเพจไทยรัฐ
ไทยรัฐก็พยายามนะนักข่าวเราลงพื้นที่ไปแล้วนะคะ
แต่ว่าเรายังไม่สามารถเปิดเผยได้จริง

คอนโดแห่งนี้เนี่ยมีห้าเอ่อมีสี่
โอ้โหไม่กล้าใช้น้ำเลยนะคะ

ลูกตึกเนี่ยคือลูกบ้านเนี่ยเตรียมที่จะ